วิทยาศาสตร์รัสเซียกำลังพยายามในการวิจัย
สัตว์ที่จะมีความคล่องแคล่วในการดมกลิ่นมากกว่าสุนัขครับ
จะเป็นตัวอะไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
ก็คือเจ้าหนูนั่นเองนะฮะ จะเอาหนูมาดมกลิ่น
ที่ถือว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการที่อยู่คู่มนุษย์มาอย่างยาวนาน
เพื่อจะให้การดมกลิ่นของหนู
โดยอาศัยการตรวจสอบคลื่นสมองเนี่ย
มีผลออกมาเจ้าหนูก็ทำออกมาได้ดีนะครับ
มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันเมื่อได้กลิ่นที่แตกต่าง

วิจัยเพื่อสร้างหนูให้เป็นฮีโร่นักดมกลิ่นตัวใหม่นี้

เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังพบข้อจำกัดของหนูในหลาย ๆ เรื่อง
แล้วก็ยังต้องใช้เวลาฝึกฝนเพื่อให้มันจดจำกลิ่นต่างๆได้
แต่ผลการทดลองเบื้องต้นนี่เป็นแนวโน้มที่ดี
ที่หนูอาจจะเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของเจ้าหน้าที่แทนสุนัข

ด้วยลักษณะทางกายภาพของหนูสามารถซอกแซกเข้าไปในสถานที่เล็กๆได้
จะทำให้มันเข้าถึงจุดที่คนร้ายอาจซุกซ่อนสิ่งต้องห้าม
หรือแม้กระทั่งการมุดหัวเข้าไปตามซากปรักหักพัง
เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุภัยพิบัติต่างๆนั่นเองแหละครับ